คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเป็นข่าวอื้ออึงทางวงการค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้นะคะมีเพจนึงเนี่ยค่ะ
เขาปล่อยข่าวนะคะบอกว่ามีนางร้ายทรงโตนะคะ
ท่านหนึ่งเนี่ยโกงเงินสี่ล้านของดาราสาวพี่แคทริยาอิงลิชคุณผู้ชม
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะก็คือว่าสืบสาวเราเรื่องไปมาค่ะ
คือมีนักข่าวไปสอบถามพี่แคทยาเนี่ยค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับนะคะ
ว่าก่อนหน้านี้ได้ลงทุนทำธุรกิจเปิดร้านทำเล็บทำเล็บต่อขนตานะคะ
กับนางร้ายสุดเซ็กซี่ท่านหนึ่งจริงค่ะแต่ตอนนี้ได้ปิดไปแล้วนะคะ
เหตุเพราะว่าเธอลงเงินไปเยอะมากแต่ไม่ได้เงินคืนกลับมาเลยค่ะ
ซึ่งในส่วนของข่าวอักษรย่อเขียนระบุว่านางร้ายคนนี้โกงไปสี่ล้านบาท
พี่แคทตอบกับนักข่าวตอนนั้นบอกว่าตรงนี้พี่ไม่ขอพูดละกันนะคะ
ขอดูหลักฐานขอดูข้อมูลก่อนค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมนะคะบันเทิงไทยรัฐได้เจอตัวคู่กรณีของพี่แคทแล้วค่ะ
ยอมรับนะคะว่าคนที่ถูกพูดถึงในข่าวก็คือตัวเธอนั่นเองค่ะ
อาร์ ซี เอ นะคะอันนี้เป็นแฟมภาพพี่แจ๊กกะรีนเคยไปทำข่าวอยู่ค่ะแล้วก็มีพี่เขาเนี่ยมาขอร่วมหุ้น
ภายหลังนะคะก็มาสร้างใหม่อีกแห่งนึงนะคะ
ก็เกิดการลงทุนมากขึ้นมากขึ้นตามที่ตกลงกันไว้
เพียงแต่ว่าเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ
เกิดปัญหาโควิดสิบเก้าไม่มีเงินเข้ามาค่ะ

ยืนยันนะคะว่าไม่ได้โกงเงินใครแน่นอนนะคะ
และตอนนี้ก็ให้ทนายความพูดคุยเรื่องคดีอยู่ค่ะ
เอาเอกสารมาให้เขาดูเลยพี่ว่าเนี่ย
คือโคตรใจจริงการจะขายหุ้นเท่าไหร่ก็ได้

แล้วท้ายที่สุดจะไปเคลียร์กันยังไงคะเนี่ย?

คือมันฟังแล้วแบบเฮ้ยเฮ้ยคือเฮ้ยเลยอะ

คือแบบทำไมมันออกมาได้แบบนี้
แล้วตอนนี้ค่ะก็ได้มีการคุยกันเรียบร้อย
ก็คือคุยกันทนายเขาทนายหนูคุยกันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่ารอปิดบริษัท นะคะก็ต้องดูกันต่อไปนะคะเรื่องธุรกิจนี้ก็คือ